เรื่องใหญ่ในช่วงเวลานี้สืบเนื่องมาจากคดีที่มีกลุ่มคน
เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่โนเรสวน

วันนี้มีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าอยู่หลายเรื่อง

เจ้าเสือดำที่ถูกกลุ่มล่าสัตว์กลุ่มนี้ยิงจนตายเนี่ย

กระสุนเข้าไปทางไหนโดนไปกี่เม็ดอะไรยังไงนะคุณเขียนมาสอน

เรื่องของเสือสมิงคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ
มีเรื่องเล่าในตำนานเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วย
เพราะว่าหลายคนพูดถึงเรื่องนี้ในโลกโซเชียล

แง่มุมด้านคดีก็ครบถ้วนแน่นอนครับวันนี้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ
คนไทยในช่วงเวลานี้กำลังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม

นะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติอย่างที่สุดเลย
มันทำให้เราเห็นว่าถ้าเราทำความดีทำหน้าที่อย่างเต็มที่เนี่ย

เป็นข้อความที่สุดยอดจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นข้อความของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐรัชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
ที่พระราชทานกำลังใจให้กับนายวิเชียนชินวงศ์ผ่านทางอินสตราแกรมของไทยรัฐนะฮะ
โดยระบุข้อความว่าสู้คุณวิเชียนชินวงศ์

ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ
ใช่ครับสร้างความปลื้มปิติให้กับคนไทยทั้งประเทศที่กำลังติดตามข่าวสารเรื่องนี้อย่างใจจดใจจ่อนะครับ
หลังจากนั้นทางไทยรัฐออนไลน์ที่เป็นเพจนะครับ
ก็ได้นำเรื่องนี้ขึ้นไปแสดงทางหน้าเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ
และพระองค์ยังทรงเข้ามากดไลค์ข่าวนี้ด้วยนะฮะ
ก็สร้างความปลื้มปิติให้กับผู้ที่ติดตามมากขึ้นไปอีกนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊คส่วนตัวหรือว่าเพจข่าวใหญ่อีกหลายสำนัก
ทำให้ชาวเน็ตก็เขียนข้อความทรงพระเจริญ
และขอพระบรมีเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนาย
ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจังรักษากฎหมายอย่างเต็มที่
ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจับกลุ่มนายเปรมชัยและพวกนี่แหละค่ะ

หัวหน้าวิเชียนก็ให้สัมภาษณ์ว่า
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริง
พระองค์ทรงชื่นชมการทำงานชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่
เปรียบเสมือนหยาดฝนฉโลมยอดย่าบนพื้นดิน

ไปจับบุคคลที่เป็นคนดังระดับประเทศร่ำรวยขนาดนี้
อิทธิพลบารมีอะไรจะส่งผลให้เขาเนี่ยต้องกระเด็นกระดอนถูกย้าย
หรือว่าจะหวั่นเกรงหวาดกลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
หัวหน้าวิเชียนเองก็บอกว่าไม่กลัวนะคะ
เพราะว่าตัวเองดูแลรักษาป่า
ใครเข้ามาทำลายก็ต้องทำตามหน้าที่